คุณผู้ชมครับเมื่อก่อนเวลาเราเห็นผัวเมียเขาทะเลาะกันเนี่ยนะเราก็จะถูกมองแล้วก็ถูกหันมาบอกว่า
เรื่องของผัวเมียอย่ามายุ่งแบบนี้ใช่ไหม แต่ปัจจุบันเรื่องของความรุนแรงในครอบครัว ใช่ค่ะ เออ ใช่ครับ
คนอื่นนิ่งเฉยไม่ได้เห็นแล้วต้องช่วยเห็นแล้วต้องแจ้งแต่กรณีนี้ความคิดอาจจะเปลี่ยน
เพราะว่าผัวเมียทะเลาะกันเหมือนแย่งลูกกันอยู่นักศึกษาวิชาทหารครับอยากจะเข้าไปช่วย
เป็นพลเมืองดีนี่แหละแต่โดนปืนจ่อมาครับ
ไปไปไป
เห็นผัวเมียคู่หนึ่งครับจอดรถจักรยานยนต์นะครับอยู่ริมถนนแล้วก็ตบตีกัน
ลักษณะเหมือนแย่งลูกสาววัยสามสี่ขวบ
แล้วก็มีการฉุดกระชากลากถูไปมาอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปด้วย
นักศึกษาวิชาทหารแจ้งศูนย์วิทยุสภ.นางรองอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ให้ทราบ
จากนั้นตำรวจสายตรวจสพนางรองและตำรวจตะเวนชายแดนที่สอง
ซึ่งอยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุก็มาตรวจสอบบริเวณตรงข้ามกองร้อย
ตะเวนชายแดนที่สองหนึ่งห้าถนนโชคชัยเดชอุดม
ห่างจากตัวอำเภอนางรองประมาณสองกิโลเมตร
พบนักศึกษาวิชาทหารอยู่รวมกันหกคน
ส่วนชายหญิงที่นักศึกษาวิชาทหารแจ้งน่ะขี่รถจักรยานยนต์ออกไปแล้วครับ
นักเรียนชั้นมห้าโรงเรียนนางรองเล่าแบบนี้
บอกว่าพวกเขาออกมาจากกองร้อยต่อชด.
จะเดินข้ามถนนไปฝึกรอดอต่อที่โรงเรียนนางรองพิทยาคม
ทันใดนั้นเนี่ยเหลือบมองไปฝั่งตรงข้ามเห็นชายหญิงคู่นึง
กับเด็กประมาณสักสามสี่ขวบได้เด็กเนี่ยนั่งอยู่บนรถจักรยานยนต์นะฮะ
ยามาฮ่าเทน่าสีม่วงไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
จอดรถอยู่ริมถนนนะครับโดยฝ่ายชายเนี่ยกระชากคอเสื้อของผู้หญิง
แล้วก็ตบตีเห็นมีเลือดไหลออกที่ศีรษะด้วยนะ
จนผู้หญิงวิ่งหนีแต่ฝ่ายชายก็วิ่งตามไปกระชากกลับมาที่รถ
แล้วก็อุ้มลูกแกว่งไปแกว่งมาด้วยตีด้วยแล้วก็อุ้มลูกไปด้วย
ลักษณะเหมือนต่างคนต่างจะคว้าเอาเด็กเอาไว้
มีเสียงเด็กร้องไห้ตลอดเวลาครับคุณผู้ชม
พวกเขาก็คือพวกรอดอเนี่ยนะจะข้ามถนนไปช่วย
แต่ชายคนดังกล่าวหันมาเห็นนะครับรีบให้ผู้หญิงกับเด็ก
ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์แล้วก็รีบขี่หนีไป
แต่ชายคนนั้นน่ะหันมามองที่พวกเขาแล้วยกชายเสื้อ
ให้เห็นปืนที่พกไว้ที่เอวแล้วก็ขี่รถมุ่งหน้า
เข้าอำเภอนางรองพวกเขาจึงโทรศัพท์แจ้งตำรวจครับ
ทีมข่าวสอบถามไปยังตำรวจสภนางรองนะครับ
เจ้าของท้องที่พันธุ์ตำรวจตรีรังศิวัฒน์กังสรานนท์นะครับ

เหตุการณ์ดังกล่าวแล้วล่ะแต่ยังไม่มีใครมาแจ้งความ
สำหรับเรื่องทำร้ายร่างกายกับเรื่องใช้ปืน

ตำรวจสามารถขอสารออกหมายจับได้เลย
ซึ่งขณะนี้ให้สายสืบลงพื้นที่แล้ว

แต่อยากจะให้ทั้งผู้ชายกับผู้หญิงนะนะ

จะได้เข้าสู่กระบวนการตามพรบ.